เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

ครอบครัวของน้องตั้มมาขอโอกาส

เพื่อที่จะได้เงินทุนไปต่อชีวิต

กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พ่อบุญชูจ๋าคำถามที่เราที่ทีมงานตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวัน
แล้วก็การใช้ชีวิตของครอบครัวของคุณพ่อทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นตั้งใจดี
เพราะว่าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อบุญชูมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ทุกวันนี้พ่อก็เป็นห่วงน้องตั้มอยู่
ถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่ไม่รู้เขาจะอยู่ได้ยังไง
เพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ช่วงเวลาพ่ออยู่ตอนนี้
พ่อจะทำดีเท่าที่พ่อจะทำได้
อยากให้เขามีความสุขในชีวิตบั้นปลาย
ถ้าพ่อไปก่อนหรือว่าเขาไปก่อนก็
รักกันมากที่สุดเท่าที่จะรักได้ครับ

แบบไหนจะหาให้ให้ได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
ผมมีเรื่องทั้งหมดห้าเรื่อง
เลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง มือถือ
เรื่องที่สองอสม.
เรื่องที่สามสำนวนสุภาษิต
เรื่องที่สี่ อำเภอนาจลวย
เรื่องที่ห้าพระมหากษัตริย์
ถ้าพร้อมแล้วคุณพ่อบุญชู
เลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

คุณพ่อบุญชูเลือกเรื่องที่ห้าเป็นข้อแรกนะครับ

นั่นก็คือเรื่องพระมหากษัตริย์ครับ
พ่อจำวันสำคัญที่เป็นวันหยุดของแต่ละปีได้บ้างไหม

วันที่สิบสองสิงหาของแม่อย่างนี้

ถ้าเช่นนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลปัจจุบัน

ตัวเลือกที่หนึ่งพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สองมิถุนายน
ตัวเลือกที่สาม กรกฎาคม
และตัวเลือกที่สี่ธันวาคม
วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลปัจจุบัน

คุณพ่อบุญชูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะถามให้หมดทั้งสี่ข้อก่อน

เอาละฮะแล้วก็พ่อยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
พ่อจะต้องเลือกว่าจะให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เลือกคุณแม่นะครับขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไป
พ่อจะเลือกให้แม่มาตอบเรื่องไหนครับ

คุณพ่อบุญชูเลือกในเรื่องอสมนะครับ

ขอเชิญแม่แตขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าแม่ทำงานเกี่ยวกับอสมนี่มากี่ปีแล้วครับ

สมนี้จริงแล้วก็คือชื่อเต็มนี่ก็คือ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านถูกไหมครับ

งานของอาสาเนี่ยอสมเนี่ยทำอะไรบ้างครับแม่
ก็ทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับสุขภาพของชุมชน

เอาละฮะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบกุมภาพันธ์
ตัวเลือกที่สองยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ ตัวเลือก
ที่สาม ยี่สิบมีนาคม และตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบห้ามีนาคม
ใจเย็นก่อนแม่ พอแม่เห็นคำถามแม่เห็นตัวเลือก
เงยหน้าขึ้นมายิ้มเลยหมายความว่ายังไงครับ
อยู่ในใจเลยเหรอคะ ค่ะ เพราะเราก็คืออสม.
เราไม่รู้ว่าวันอสมแล้วเราจะไปรู้วันอะไรล่ะคะ
โอ้ตอนพ่อเลือกอสมให้แม่แม่ยิ้มเลย
เพราะแม่คิดว่าแม่เป็นอสมแม่คงตอบได้แน่นอนเกี่ยวกับอสม.
แต่พอเห็นคำถามก็เป็นดังที่แม่คิด
แม่แต่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามวันที่ยี่สิบมีนาค่ะ

แม่แตเลือกตอบตัวเลือกที่สาม ยี่สิบมีนาคมครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับ
แม่ต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่เลือกให้น้องตั้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องตั้มขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้ที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีเรื่องมือถือ
สำนวนสุภาษิต และ อำเภอนาจลวย

ก็น้องตั้มเขาก็รู้สึกว่าเขาจะชอบมือถือค่ะ
เขาคงจะตอบเกี่ยวกับมือถือได้ค่ะ

ได้แค่วคล่องว่องวัยมากเลยจริงใช่ไหมครับ?

แม่เลือกให้น้องตั้มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปเชิญน้องตั้มครับ น้องตั้มนี่จริงๆแล้วชื่อจริงชื่ออะไรนะครับน้องตั้ม ชื่อลิขิตนะครับ ชื่อเพราะด้วยลิขิตครับชอบเล่นโทรศัพท์ไหมครับชื่อลิขิตนาคมูลครับ ครับ
ชอบใช้มือถือด้วยเหรอเห็นคุณแม่บอก

เวลาน้องตั้มใช้โทรศัพท์นี่แล้วจะมองเห็นเหรอครับ

คือใช้ความชำนาญว่างั้นใช่ไหมลูก

เห็นคุณแม่บอกว่าเวลาที่หนูมองมือถือ
แต่หนูก็สามารถที่จะเห็นได้ลาง

โดยการที่ส่องใกล้เลยถูกไหมลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวพยัญชนะต่อเต่า อยู่ในตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง
ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่
จะมีบนแป้นพิมพ์บนมือถือนะลูกตั้ม

แล้วก็คำว่าตั้มชื่อเล่นชื่อตั้ม
ก็ต้องพิมพ์ตัวอักษรต่อเต่าอีกเหมือนกัน
ถ้าตั้มเล่นมือถืออยู่สม่ำเสมอ
หรือใช้อยู่บ่อยพี่เอคิดว่า

ต่อเต่าอยู่ตรงตำแหน่งใด
คือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สามและสี่นี่ลูก

นี่คือแป้นพิมพ์ที่เขาจำลองมาจากโทรศัพท์มือถือนะลูก

ตั้มเวลาที่เราสะกดชื่อเรา
ต่อเต่าอยู่ที่ตำแหน่งไหน

ผมคิดว่าตำแหน่งตอนเต่ามันอยู่สาม

น้องตั้ม เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องตั้มเลือกตอบตัวเลือกที่๓

เอาล่ะน้องตั้มยังไม่หมดหน้าที่ลูก
หนูจะเลือกคำถามเรื่องไหนให้น้าต๋อยขึ้นมาตอบลูก
เหลือด้วยกันทั้งหมดอยู่สองเรื่อง

สำนวนสุภาษิตกับอำเภอนาจลวย

และน้องตั้มก็เลือกคำถามเรื่อง
อำเภอนาจลวยให้น้าต๋อยนะครับ
ขอเชิญน้าต๋อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ต๋อยจ๋าน้าต๋อยอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบหรือสามสิบปีสามสิบปีได้แล้วมั้ง
เรียนที่เรียนที่น่าจะรวยด้วย
เรียนด้วยอะไรด้วยก็อยู่มาตั้งแต่เล็กว่างั้น

ถ้าพร้อมคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำว่าจลวย เป็นภาษาสวยซึ่งเป็นภาษาประจำถิ่น
หมายถึงสัตว์ชนิดใดครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ขี้กระป๋อม
ตัวเลือกที่สอง กระจ้อน
ตัวเลือกที่สาม กับแก้
ตัวเลือกที่สี่ แมงงอด
ขี้กระปอมไม่ใช่แน่ขี้กระปอม ใจเย็นๆนะ
วิเคราะห์ได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ

กับแก้ตัดเลยกับแก้เนี่ย

ฮะ
ต๋อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตอยเลือกตอบตัวเลือกที่สองกระจ้อนครับ

เพราะว่าทางทีมงานแล้วก็รายการเราเอาใจช่วยจริง
เพราะเห็นในความยากลำบากที่ทุกท่านต้องมา

ครอบครัวของคุณพ่อบุญชูนะครับ
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ในการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่

น้องตั้มก็จะมีดวงตาที่สมบูรณ์นะครับ

อย่างน้อยก็จะมีเงินไปรักษาร่างกายของน้อง
ให้อยู่กับพวกเขาได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ
กับคำถามสี่ข้อในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ
ตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี
พอแม่เห็นคำถามแม่เห็นตัวเลือก
เงยหน้าขึ้นมายิ้มเลยหมายความว่ายังไงครับ

เราไม่รู้ว่าวันอสมแล้วเราจะไปรู้วันอะไรล่ะคะ